จากเรื่องราวของไก่ชนไปดูเรื่องราวของช้างซุกสนกันบ้างค่ะ

ถ้าจำกันได้เจ้าพลายสีดอแก้วหรือว่าช้างอินดี้เนี่ยนะ
เขาแอบหนีเที่ยวแอบออกมาจากสถานที่ที่เขาอยู่เนี่ยมาหนีเที่ยว
แต่ว่าหนีเที่ยวเนี่ยไปแอบกินพืชผักผลไม้ของชาวไร่ชาวสวนค่ะ
เที่ยวซะสนุกเลยตลอดไปหลายจังหวัดเลยระยองบ้างจันทบุรีบ้างตราดบ้าง
เที่ยวครบภาคตะวันออกหรือยังก็ไม่รู้

แต่ว่านี่แหละค่ะคือทางเจ้าหน้าที่นะคะเขามีการระดมกำลัง
เพื่อที่จะยิงยาซึมแล้วก็เคลื่อนย้ายเจ้าพลายสีดอแก้วเนี่ยกลับสถานที่กักกันในจังหวัดสระแก้วแล้ว
เพราะว่ามันค่อนข้างจะสร้างความเดือดร้อนเขาบอกวุ่นกันทั้งป่าเลยไม่ว่าจะคนหรือช้าง ครับ ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าซึมสมชื่อยาแล้วจริง

พลายสีดอแก้วหรือว่าช้างป่าอินดี้นะคะหลังจากที่ถูกเจ้าหน้าที่กว่าสองร้อยนายเนี่ยช่วยกันต้อน
แล้วก็ผลักดันคืนสู่ป่าด้วยการยิงยาซึมเพื่อสยบอาการคึกขนองของเขา
แล้วก็ความดุร้ายเนี่ยสยบลงหน่อยก่อนที่จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่สถานที่กักกันช้างในจังหวัดสระแก้วนะคะ
เรื่องหลังความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็คือบรรดาเจ้าหน้าที่เหล่านี้คุณผู้ชมค่ะ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สอง
นายสัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและ
พืชเจ้าหน้าที่ในสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติและพันธุ์พืชทหารตำรวจผู้นำชุมชนเกือบสองร้อยนายค่ะ
ร่วมกันปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่ามาแบบชุดใหญ่จัดเต็มเลยนะ
Mission Possible เออไม่ Impossible นะ เพื่อจะมาจับเจ้าช้างตัวนี้กลับคืนสู่ที่เดิม
ค่ะหลังจากที่เจ้าช้างอินดี้ตัวนี้นะขี้เล่นมากแล้วก็ใช้ความฉลาดของตัวเองเนี่ย
หลบหนีออกจากพื้นที่ควบคุมช้างป่าเพื่อไปหาของกินไปแบบไปเที่ยวอะ
บอกแบบนี้ดีกว่าคุณชนะเคยไหม เออดูสิแล้วกว่าจะเอากลับขึ้นไปได้นะโอ้ย
ไถเข้าไป คือจริงต้องบอกว่าเจ้าเจ้าพลายสีดอแก้วเนี่ยเขาค่อนข้างจะคุ้นชินกับการที่ถูกเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหน
และช่วงนี้ก็คือถูกยิงยาซึมไปแล้วด้วยก็เลยซึมเล็กน้อย คุณชนะทำหน้าซึม
ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ ไม่ค่อยคึกคักข้าวเช้ายังไม่ได้กิน เขาบอกว่าเจ้าพลายสีดอแก้วเนี่ยพอออกมาหนีเที่ยวออกมานะ
เขาเดินลัดเลาะไปตามสวนผลไม้ของชาวบ้านเป็นในแหล่งชุมชนนะคะ
เดินท่องเที่ยวไปตามเส้นทางบนถนนหลวงด้วย
ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปีที่ผ่านมาทั้งในพื้นที่อำเภอแกรงจังหวัดระยอง
เข้าเขตจังหวัดจันทบุรีแล้วไปทะลุรอยต่อจังหวัดตราต่ออีก
ก็จะย้อนกลับมาเข้าที่จังหวัดจันทบุรีอีกครั้ง
เดินทางไกลขนาดนี้เรียนลูกเสือมาหรือเปล่าคุณ
สำรวจเส้นทางนี้หน่อยแต่ยังดีนะหนีเที่ยวป่า
ไม่หนีเที่ยวคงเที่ยวห้างเลยวุ่นวายเลย

เรื่องราวของสถานที่ที่ใช้หลอกล่อเจ้าช้างอินดี้ตัวนี้นะคุณ
ก็คือสวนผลไม้นี่แหละใช้ได้ผลดีเลยนะคะ
ซึ่งอยู่ในจังหวัดจันทบุรีเขาบอกว่ามันมีความเหมาะสมด้านของพื้นที่
เพราะว่าช่วงนี้ผลไม้มันกำลังออกเยอะ
ช้างก็เลยชอบจะไปขโมยกินประมาณนี้
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องยิงลูกดอกยาซึมถึงสองครั้ง
เพื่อให้เจ้าพลายสีดอแก้วเนี่ยสลึมสลือ
ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงนะคุณ

งวงห้อยซึมลงมาแล้วก็นำขึ้นรถบรรทุกของทหารนะคะ
ด้านนายสมบูรณ์ค่ะผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชาเขาเปิดเผยว่า
พายสีดอแก้วเนี่ยค่อนข้างจะคุ้นชิน
ขั้นตอนของการเคลื่อนย้ายแล้วก็เลยไม่ค่อยมีอุปสรรคเท่าไหร่นะคะ
เคลื่อนย้ายด้วยการยิงยาซึมแบบนี้ถือว่าเป็นครั้งที่หกแล้วนะ
มิน่าล่ะมันถึงได้คุ้นนัก
ก็เล่นเคลื่อนย้ายเขาถึงหกครั้งแล้วอะ
เออยิงมาเลยอีกสองครั้งจะเป็นอะไร

แล้วถูกต้องที่สุดนะการยิงยาซึมเนี่ย
อย่าไปยิงยาสลบนะเพราะสลบแล้วยิ่งเคลื่อนย้ายยากครับ
คุณจะไปช่วยไหมคะอีกแรงหนึ่ง
ดีนะมันก็ซึมเดินเสื่องขึ้นไป
เอากลับก็กลับ เดี๋ยวมีโอกาสค่อยออกมาเที่ยวใหม่ก็ได้
วันหลังจะชวนเพื่อนออกมาด้วยเลย

ไปตัวเดียวเนี่ยยังมาวุ่นวายขนาดนี้

ชาวบ้านต้องขนกันมาทั้งหมู่บ้านเลยมั้ง
ชาวบ้านก็ช่วยลุ้นนะคะก็เป็นไปอย่างราบรื่น
พ้นไปได้ด้วยดีนะคะกลับบ้านก่อนนะ